ดูข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ศูนย์เอราวันรายงานยอดผู้เสียชีวิตก็คือสองคน
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บยี่สิบคนนะคะ
ส่วนวันนี้สภาวิศวกรกับปพ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ยืนยันนะคะว่าโครงสร้างตัวโครงสร้างยังคงแข็งแรง
สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ

ซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะเปิดให้ทำการปกตินะคะ
ในส่วนของโรงแรมสำนักงานแล้วก็ห้างสรรพสินค้า

โมงพรุ่งนี้เปิดทำการตามปกตินะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเบื้องต้นวันนี้หลังจากที่สภาวิศวกร
พร้อมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก็ร่วมกันแถลงข่าวนำโดยศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศ
เลขาธิการสภาวิศวกรนะคะพร้อมกับนายธีรยุทธ์ภูมิศักดิ
เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ค่ะก็แถลงข่าวแบบนี้นะคะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
มีพื้นที่ประมาณไม่เกินแปดสิบตารางเมตร
เป็นห้องเครื่องยนต์มีบ่อบำบัดน้ำเสียของอาการ
คาดว่าไฟคงลุกลามจากจุดนี้
เมื่อเกิดกลุ่มควันก็จะพุ่งขึ้นไปตามท่อระบายอากาศด้านบน
ซึ่งกลุ่มควันขึ้นตามปล่องอย่างเดียว
พอสะสมกันมากเข้า
ก็เลยทำให้ควันพุ่งไปถึงชั้น๘
แต่เบื้องต้นทั้งหมดก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตรวจสอบอีกครั้งว่าจริงแล้ว
ต้นเพลิงอยู่ที่ห้องไหนอย่างไรกันแน่
พร้อมทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าตัวโครงสร้าง
คือหลายคนกังวลว่าโครงสร้างมันจะพังลงมาหรือเปล่านะคะ
ยืนยันว่าตัวโครงสร้างอาคารแล้วก็บันไดหนีไฟทุกอย่างเนี่ย
ยังคงใช้งานได้ตามปกติแข็งแรง
และที่สำคัญทุกอย่างถูกออกแบบมา
ถูกก่อสร้างมาถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ต้นเพลิงเนี่ย บี สอง แล้วมันก็ไปทางปล่องที่ว่าเนี่ยแล้วมัน กลุ่มควันกับความร้อนมันก็ขึ้นไปที่ชั้นแปด ชั้นแปดเนี่ย พอชั้นแปดปุ๊บมันชนมันชนเพดาน ซึ่งจริงๆแล้วมันน่าจะ มันน่าจะออกไปข้าง
บนได้แต่ความร้อนที่มันมันมากอะมันทำให้ปล่องมันขาดที่ชั้น
พอปล่องขาดปุ๊บ ท่อมันก็เลยพอพอพอปล่องขาดชั้นแปดปุ๊บไฟมันก็ขึ้นชนเพดานชั้นแปดเลย แล้วมันก็จุดติดที่ชั้นแปด เรื่องของพฤติกรรมไฟ
พยายามอธิบายชุดข้อมูลที่หลายคนสงสัยก่อนหน้านี้
แล้วทำไมไฟมันไปลุกลามมากควันมากก็คือบริเวณชั้นแปด

แล้วมีคนสำลักควันจุดนี้เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะคะ
คือท่านพยายามอธิบายบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมของไฟ ค่ะ
นอกจากนี้เลขาธิการสภาวิศวกร
ยังบอกด้วยว่าจริงแล้วตึกขนาดใหญ่ทุกตึกจะมีปล่อง
เมื่อเกิดเพลิงแนวดิ่งต้องมีการป้องกัน
แล้วก็ปิดล้อมด้วยอัตราการทนไฟ
ซึ่งปล่องใหญ่ต้องการระบายอากาศจากชั้นใต้ดิน
ออกไปสู่ข้างบนตรงจุดที่มีพัดลมค่ะ
พอไปตรวจสอบพบว่าสำคัญเลย
ปล่องเนี่ยมันไปโผล่ที่ชั้นแปดแต่มีท่ออยู่ท่อหนึ่งมันหลุด
แล้วก็มันพังลงมาก็เลยทำให้จุดนี้แหละค่ะมีควันในปล่องเนี่ย
ถูกปล่อยออกมาเยอะในชั้นแปดหน้าห้องของผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นตอนนี้ได้มีการสั่งปิดจุดเกิดเหตุ
เพื่อประเมินสถานการณ์อีกครั้งว่า
จะสามารถเปิดใช้การได้เมื่อไหร่อย่างไร
ส่วนชั้นแปดก่อนหน้านี้เนี่ย
มีข่าวลือว่าเป็นห้องเก็บเอกสารต่างใช่ไหม

เรื่องนี้นี่นะคะเลขาธิการสภาวิศวกรบอกว่า
จริงแล้วชั้นแปดเป็นห้องพักของเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่ห้องเก็บเอกสารตามที่เป็นข่าวนะ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่าไม่น่าจะใช่เรื่องของการวางเพลิง ค่ะ
ส่วนการตรวจสอบโครงสร้างอาคารอย่างที่บอกไปค่ะ
อาคารยังคงมั่นคงแข็งแรง
เพลิงไม่ได้ไปกระทบกับโครงสร้างโดยตรง
รวมถึงเพลิงมันก็ไหม้กินระยะเวลาสั้น
จึงมีเพียงคราบเขม่าวควัน

ที่ไม่ได้รับความเสียหายได้ตามปกติได้ตามปกติ
ล่าสุดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน
วันนี้ก็มีการออกแถลงการนะคะ

บอกว่าจะให้เปิดให้บริการเซ็นทรัลเวิลด
ศูนย์การค้าทั้งออฟฟิศแล้วก็โรงแรม

ตามปกติตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ส่วนสาเหตุของเพลิงไหม้
การแถลงบอกว่ารอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

ตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร